คุณผู้ชมคะในช่วงนี้มาดูคลื่นมหาชนมาดูพลังศรัทธาของศิษยานุศิษย์ที่มีต่อครูบาบุญชุ่มกันหน่อยนะคะ
ยังคงปักหลักเพื่อที่จะฟังธรรมในอย่างต่อเนื่องนับหมื่นเลยค่ะดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ

ดอมคุณผู้ชมคะได้ยินไหมเสียงสาธุสาธุเนี่ยนะคะ
บรรยากาศขณะที่พระครูบาบุญชุ่มแสดงธรรมให้กับคณะผู้ศรัทธาแล้วก็ศิษยานุศิษย์ที่มารอนับหมื่นนะคะ
ก่อนหน้านี้เราก็ตามข่าวกันมาตลอด
หลังจากที่ครูบาบุญชุ่มอยู่ในถ้ำปิดวาจาสามปีสามเดือนสามวัน
แล้วก็เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งสิงหาออกมาจากถ้ำ
แล้วก็ไปปรงผมตรงจุดแม่น้ำลิ่ม
แล้วก็แม่น้ำรูที่ไหลมาบรรจบกัน
มีพระสงฆ์เมียนมาแล้วก็คณะศิษยานุสิตเนี่ยนะคะติดตามไปเป็นจำนวนมาก
หลังจากนั้นเนี่ยตอนบ่ายสามโมง
ครูบาบุญชุ่มก็เริ่มเทศนาธรรมให้กับศิษยานุสิต
แล้วก็คลื่นศรัทธามหาชนจำนวนมาก
ที่มานั่งรออยู่ที่หน้าหอไม้สักนะคะ
คณะศรัทธามหาชนที่ได้ฟังเนี่ยก็เปล่งเสียงอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินล่ะค่ะ
สาธุสาธุอยู่ตลอดเวลาจนถึงสองทุ่มครึ่ง
หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นการเทศนาธรรมนะคะ
ตลอดพิธีกรรมเนี่ยพุทธศาสนิกชนรวมถึงพลังมหาชน
ที่เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ต่างในเมียนมา
ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยใหญ่ชาวอาคาลาหูปะหล่องเนี่ย
ก็เลื่อมสายศรัทธาในวัดปฏิบัติของครูบาบุญชุ่ม
ก็เข้าร่วมพิธีกรรมเป็นหมื่นเลยนะ
เนี่ยค่ะแล้วเข้าแถวเนี่ยมารอต้อนรับครูบาบุญชุ่มนี่ยาวไปเป็นกิโลกิโลเลยค่ะ
คือหลายคนไปจับจองที่กันตั้งแต่วันเสาร์แล้ว
ใช่ คือไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง แต่ก็ยังคงปักหลักรอถือร่มมารอนะคะ โอ้โห ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปที่วัดนากองมูเมืองโตนจังหวัดเมืองศาสตร์
จะไปร่วมพิธีใส่ใจพระธาตุประมาณช่วงวันที่ห้าสิงหาคม
จะเดินทางไปเข้าพรรษาเป็นการเข้าพรรษาหลังนะคะ
ในวันแรม๑ค่ำเดือนเก้าแล้วก็จะไปออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ที่วัดพระธาตุดอนเรือง บ้านปางสาเมืองพงที่จังหวัดท่าขี้เหล็กนั่นเองค่ะ ครับ